เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตก่อนนะครับ
เป็นเรื่องของปืนลั่นนะ
แล้วก็ทำให้เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีวัยสิบแปดปีคนหนึ่ง
อยู่ชั้นมหกต้องเสียชีวิตไป
เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยไปเอาปืนของแม่

แล้วปืนมันลั่นใส่ตัวเองตาย ค่ะอาจจะไม่รู้ว่ามีกระสุนอยู่
แล้วก็โอ้โหกระสุนเข้าใต้คางอย่างนี้ค่ะ
เสียชีวิตเลย คือน้องเนี่ยอยู่บนชั้นบนของบ้าน
ชั้นสอง คุณพ่อเนี่ยก็อยู่ข้างล่างนะ ค่ะ
แต่เปิดเพลงเสียงดังค่ะไม่ได้ยิน บอกได้ยิน
แต่มันไม่ชัดก็เลยไม่ได้ขึ้นไปดูลูกชายแม่เนี่ยไปทำงาน
พอแม่กลับมาเอ๊ะทำไมลูกไปไหนอะขึ้นไปดูบนห้องอ้าว
เสียชีวิตแล้วฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ตอนที่แม่กลับมาที่บ้านแล้วก็เจอศพลูกชายนะครับ
เนี่ยฮะ คุณแม่ก็ร้องไห้แทบขาด
ใจ เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ลูกชายของ แม่ที่มาเจอศพเนี่ยนะฮะ เสียชีวิตบนเก้าอี้ในห้องนอนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายกิติทัศน์หรือว่าน้องทัศน์อายุสิบแปดปีนะครับ
นั่งอยู่บนเก้าอี้นะแล้วก็มีลักษณะของมือขวาเนี่ย
ตกอยู่ที่พื้นส่วนมือซ้ายวางพาดอยู่ที่หน้าอก
ที่บริเวณใต้คางมีรอยถูกยิงกระสุนเนี่ยทะลุไปถึงศีรษะ
แล้วพุ่งขึ้นไปนู่นนะฮะถึงเพดานอืม
ดานมีกระสุนอยู่หนึ่งรูเป็นร่องรอยนะครับ
แล้วในห้องนอนมีปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ใต้เตียงหนึ่งกระบอก
ลักษณะแบบนี้ครับ จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่นะครับ
คาดว่าเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์นะครับ
แต่ว่าน้องทัศน์อยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยออกไปทำงาน
คุณพ่อเนี่ยอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านส่วนน้องทัศน์นั่งเล่นอยู่ในห้องนอน
บนชั้นสองนะฮะเป็นห้องของแม่
ขณะเกิดเหตุคาดว่าน้องทัศน์ ไปหยิบปืนของแม่ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า
ซึ่งเป็นปืนที่ตาเนี่ยให้แม่เอาไว้ป้องกันตัว
อาจจะเอาออกมาดูออกมาเล่น แล้วก็เกิดพลาดนะฮะ
ปืนเนี่ยลั่นแล้วใส่คางตัวเองนะฮะ
กระสุนเนี่ยนัดเดียวแต่ว่าทะลุขึ้นไปถึงศีรษะ
แล้วพุ่งไปถึงเพดานบ้านเลยนะฮะบนหลังคา
เกิดเหตุขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับช่วงที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครรู้ฮะก็เลยมาช่วยกันได้ไม่ทันนะครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่บ้านแต่ว่าอยู่ข้างล่าง
แล้วช่วงนั้นพ่อเนี่ยเปิดเพลงฟังค่ะ
เสียงมันก็ค่อนข้างดังหน่อยนะครับ
พ่อบอกว่าได้ยินเสียงปืนเบาในตอนนั้นแต่ไม่ได้เอกใจ
เลยไม่ได้ขึ้นมาดูลูกชายที่อยู่ข้างบนของบ้าน
จนกระทั่งช่วงเย็นแม่ของน้องทัศน์กลับมาที่บ้าน
ก็ถามหาลูกชายกับพ่อเพราะว่าไม่เห็นลูกเนี่ย
อยู่ข้างล่าง แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดูลูกเงียบผิดปกติ
ก่อนจะขึ้นไปดูข้างบนห้องนะฮะแล้วก็พบว่า
ลูกชายเสียชีวิตแล้วบนห้องนอนนะฮะ จากการสอบถามกันเนี่ย
ทำให้ทราบว่าน้องทัศน์ตอนนี้เรียนอยู่ชั้น
กำลังจะขึ้นมหกนะฮะ
เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
คือถ้าเปิดเทอมนี้ก็จะขึ้นมหกแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่งด้วย
คือทุกเทอมเนี่ยเกรดเฉลี่ยไม่สามจุดเก้าก็สี่จุดศูนย์ อืม
นะฮะนอกจากครอบครัวจะเสียใจแล้วเพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกัน
อาศัยอยู่ใกล้กันก็เสียใจเพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าน้องทัศน์นี่เป็นเด็กดีมาก
เป็นเด็กมีสัมมาคารวะนะฮะก็ไม่ อยากจะคาดคิดว่าจะมาเสียชีวิตเร็วแบบนี้
เชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนั่นแหละ
คงจะไม่มีสาเหตุอะไรที่ทำให้น้องเนี่ยเครียดถึงขั้นต้องฆ่าตัวตาย
ไม่พูดอะไรนี่ขนาดพ่อเขาชวนไปเที่ยวนะยังยังไม่ไปอะ ไม่ทราบเลย เด็กดี บุคลิกเขาเป็นคนเครียด เรียนเก่งไหม
เห็นว่าได้สี่หมดเลยใช่ไหมอืมได้สี่ทุกตัวเลย
นั่นเนี่ย เรียนเก่งมันไม่เที่ยว ไม่เที่ยวไม่ไปไหนเลย

ตอนนี้ศพของน้องทัศน์ยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะ
เพื่อจะได้ให้ชัดเจนเกี่ยวกับการเสียชีวิตนะครับ
ว่าพรุ่งนี้ญาติจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้นะครับ
ทางคดีเนี่ยตำรวจลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
เรื่องของปืนลั่นนะครับ